ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะคอยรวยคอยรวย

สวัสดีครับ
สู่วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย
กับรายการเศรษฐีป้ายแดง

ศาลายาพุทธมณฑลนครปฐม
จะเป็นร้านที่แบบว่าบรรยากาศแบบดีมากแต่รายได้นะคะ
สัปดาห์ หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
แวกนี้เหรอดูสงบเงียบทำเงินอย่างนั้นเลย
แล้วจะบอกว่าที่นี่นะที่ดังสุดเลยนะคือผัดไทย
แต่ไม่ใช่ผัดไทยธรรมดาผัดไทยค่ะ
เราไปดูกันว่าผัดไทยถาดเป็นยังไงไปค่ะ
และที่นี่ก็คือร้านกลมดิ๊กอีกหนึ่งจุดเช็คอิน
ของตำบลสาลายาอำเภอพุทธมนตรจังหวัดนครปฐม
อาจจะดูเป็นร้านลับสักหน่อยนะครับ
แต่พอเข้ามาแล้วเนี่ย เรียกว่าบรรยากาศเป็นกันเองกันเอง
น่านั่งพักผ่อนคลายอารมณ์
แถมมีเมนูน่ากินน่ากินอีกมากกว่าสามสิบเมนู
ว่าแต่ทำไมชื่อร้านเนี่ยต้องเป็นกลมดิ๊กด้วยล่ะ
เฮียป้องกับน้องจ๊ะไปถามเขาเลยดีกว่าครับ
กลมดิ๊กมาจากมาจากอะไรอะ

อาหารที่ขึ้นชื่อของเราคือผัดไทย
คือดังผัดไทยผัดไทยกลมดิ๊ก
แล้วเอาสูตรมาจากไหนอะพี่อ้อยที่แบบอย่างผัดไทยเนี่ย
ที่บอกว่าเป็นผัดไทยที่ดังตอนนี้นะคะ จากแม่นี่แหละค่ะ

มันจริงหรือไม่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท

น้ำซอสของเรานี่แหละค่ะที่ไม่เหมือนใคร

เดี๋ยวพี่อ้อยจะสอนเองเลยไหมฮะ

อยู่รออยู่ด้านในแล้วจะเป็นพี่ต้อยนะคะ

ใช่ค่ะตั้งแต่วันเปิดร้านวันแรกเลย

รีบขอเคล็ดลับกันเลยนะครับเฮียป้องน้องจ๊ะ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าสิ่งแรกเลย
ที่จะทำให้ผัดไทยของร้านกลมดิ๊กอร่อยจนลูกค้าติดอกติดใจ
นั่นก็คือซอสผัดไทยนั่นเองล่ะครับ
ซึ่งพี่อ้อยก็เผยเคล็ดลับให้เราแบบไม่มีกั๊ก
แต่วิธีการทำซอสผัดไทยจะเป็นยังไง
คงต้องให้พี่อ้อยเตรียมวัตถุดิบไปก่อน
เพราะตอนนี้ก็ได้เวลาเสาะหาของกินของอร่อยทั่วฟ้าเมืองไทย

วันนี้เราขอพาไปชิมเมนูต้มโคล้งกันที่เมืองเก่าอายุทยา
แต่ไม่ใช่ต้มโครงธรรมดาทั่วไปนะครับ
เพราะในน้ำซุปเนี่ยมีสมุนไพรกว่ายี่สิบชนิด
จนลูกค้าย่านนั้นยกให้เป็นราชาต้มคล้องกันเลยทีเดียว
แม่อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะครับว่าเขาขายดีขนาดไหน
ต้องไปคุยกับพี่นรงเจ้าของร้านอาตีต้มโครงกันแล้วล่ะครับ
วันหนึ่งเนี่ยใช้ปลาย่างกี่ตัวกันล่ะครับเนี่ย
วันหนึ่งก็ร้อยตัวขึ้นนะครับร้อยตัวขึ้นร้อย

แล้วปลาเนี่ยเราจะคัดสรรมาไซส์จะแปดตัวหนึ่งโล
โอ้โห ขายกันเป็นร้อยสองร้อยตัว
คิดเป็นรายได้ก็สี่ถึงห้าพันบาทเลยนะครับ
ลับสูตรเด็ดของร้านอาตีต้มโครงคืออะไรล่ะครับ
จุดเด็ดก็คืออยู่ที่น้ำมะขามหนึ่งตัวนะฮะ
น้ำมะขามที่จะใช้มะขามสดจากเพชรบูรณ์
และจุดพีคจุดเด็ดคือพริกต้ม
ไม่ใช่พริกป่นธรรมดาเป็นพริกที่เราใส่สมุนไพร

เวลาที่ทำน้ำน้ำซุปของต้มโคล้งเนี่ยผมจะเอาปลาลงไปตุ๋นด้วยนะครับ
ให้เนื้อปลาได้นุ่มแล้วเอาขึ้นมา เพื่อกลิ่นปลาเนี่ยจะได้อบอวนกับน้ำ
ได้น้ำซุปต้มโคล้งมาเรียบร้อยคราวนี้ก็มาถึงพระเอกของเรา
นั่นก็คือปลาย่างพี่นรงมีวิธีเลือกปลาย่างยังไงล่ะครับ
หนึ่งปลาสดเขามาทำเสร็จแล้วเขาต้องย่าง
ย่างเสร็จแล้วก็ไปลมควัน ลมควันเสร็จแล้วก็ไปตากแดดนะฮะ
ต่างแดดให้พอได้ที่แล้วต้องไปเข้าโดงไล่ฆ่าเทือไล่ไขมัน
วันกับคืนหนึ่งถึงจะออกมาเป็นไปยากครับ
เรียกว่าพิถีพิถันทุกขั้นตอนกว่าจะได้กินต้มโคล้งปลาย่างสูตรเด็ด
ไม่แปลกใจเลยล่ะครับว่าทำไมทำไมลูกค้าถึงติดอกติดใจขนาดนี้
แต่ก่อนจะมาเปิดร้านต้มโครงได้เนี่ย
กัญญาฟ้าบันดาล ไม่ธรรมดาเลยนะครับเป็นถึงนักร้องคาเฟ่

ทีนี้จุดพีคก็คือนอนคิดอยู่ว่า

ก็นึกถึงส้มโค้งปลาย่าง

วันแรกเลยผมขายได้ วันหนึ่งไม่กี่ตัวฮะ

ทีนี้จากที่เราเริ่มขายมาเนี่ย

ถ้าพูดง่ายๆก็คือ ซื้อไปแล้วกลับมาซื้อเราอีก
สุดท้ายนี้ให้พี่นรงฝากร้านไว้หน่อยครับ
ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่หน้าองค์การโทรศัพท์
อยุธยาครับวัน
ได้พิกัดความอร่อยของร้านอาตีต้มโครง

ใครที่กำลังรอจดสูตรเด็ดการทำผัดไทยถาด
จากร้านกลมดิ๊กอดใจรอสักครู่ช่วงหน้า

เกือบบ้านแตกมาแล้วถึงขั้นไหนคะพี่อ้อย
ถึงขั้นผู้หญิงท้อง เราไม่รู้เขาบอกว่าเราเราเขาท้อง ใช่ กับพี่ มีลูกค้า
ร้องไห้แล้วก็เดินไปหาพี่อันที่ท้ายรถ
แล้วเขาก็ชี้ไปที่องค์น้องว่า
จะกินน้ำแดง มาเลยค่ะ ว้ายว้ายว้ายว้ายว้ายว้ายเดี๋ยว เขาต้อนรับเราด้วยไฟลุกสู้มากเฮีย แรงมาก กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดง
กันอีกครั้งเรายังอยู่กันที่ร้านกลมดิ๊ก

ต้องขอส่งไม้ต่อให้กับพี่ต้อย
แม่ครัวประจำร้านที่อยู่คู่กับพี่อ้อยมาตั้งแต่เริ่มต้นสร้างร้าน
ซึ่งเคล็ดลับการทำผัดไทยจะเป็นยังไง
เฮียป้องและน้องจ๊ะบุกครัวไปชมกันเลยครับ
เมื่อกี้เราเรารู้เรื่องราวของซอส
ทำซอสนี่เลย เตรียมไว้แล้วนะคะอันนี้คือซอสนะคะ ซอสทีเด็ดเออนี่ จะมาเป็น
อันนี้คือซอสเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยการทำผัดไทยนะคะ
ใส่นี่ลงไปนะคะเต้าหู้หอมแดง กับหอมแดงนะคะ
เป็นคนใส่ซอส ได้ค่ะปูม้านะคะ ปูม้า
บึ้ม ใส่ปูมาด้วย ปูมาด้วยค่ะเป็นผัดไทยป่า
ปกติผัดไทยที่เรารู้จักก็ไข่กุ้ง ไข่กุ้งจะเป็นจานอันนี้เป็นถาด
นี่ไปใส่ทุกอย่างเลยทุกอย่างเลย จ้า

เน้นเน้นอันนี้คือหนึ่งถาด หนึ่งถาดค่ะ โอ้โหใส่เครื่องให้เน้นๆนะคะ
ซอสเนี่ยเขาจะคิดค้นมา มีเทคนิคอะไรไหม

บ้างอะพี่ ก็ผัดเส้นให้ เส้นนิ่มๆใสๆมันจะออกใสๆอะค่ะ

มีหมูหมูหมูกรอบเหรอ อ่า นี่คือถาดหมูกรอบ นี่ อ๋อถึงว่าเนี่ยสามสี่

หน้าตาของผัดไทยทอด เย้ขั้นต่อไป

แต่เท่านี้ยังไม่พอพี่อ้อยขอแจกสูตรเมนูขายดีให้อีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือ
ปลากระพงกลมดิ๊กหรือก็คือปลากระพงผัดเม็ดมะม่วงหิมพานนั่นเองล่ะครับ
โดยเริ่มจากนำปลากระพงที่แร่ไว้เรียบร้อยมาชุบแป้งเอาลงทอดด้วยไฟแรงดูสีให้เหลืองน่ากิน
แล้วพักเอาไว้ก่อนจากนั้นตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำซุปลงไปนิดหน่อยใส่หอมหัวใหญ่พริกหยวกสามสี
ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยผงปรุงรสน้ำตาลใส่เม็ดมะม่วงหิมพานและต้นหอม
จากนั้นนำเนื้อปลาที่ได้ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน
เสร็จแล้วก็จัดลงจานโรยด้วยพริกแห้งก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับ
ซึ่งที่ร้านกลมดิกก็ยังมีอีกหลายเมนูที่น่าลิ้มลองส่วนรสชาติจะเด็ดขนาดไหนให้เฮียป้องและน้องจ๊ะไปพิสูจน์กันเลยครับ
หลายเมนูเลยครับเมื่อกี้เรามีแต่ผัดไทยนี้ผัดไทย อันนี้ผัดไทยถาดนี่ราคาเท่าไหร่คะ สองร้อยเก้าสิบเก้ากินได้ อันนี้ สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท สี่คน อันนี้เป็นต้มแซ่บปีกไก่ค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท อันนี้ก๋วยเตี๋ยวคั่วทะเลค่ะ เก้าสิบเก้าบาท อันนี้เป็นปลากระพงกลมดิกค่ะเป็นผัดกับเม็ดมะม่วง ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าอันนี้อะไรคะ ราคาเท่าไหร่คะ เก้าสิบเก้าอันนั้นค่ะ อะ

ครับผม โอเค อืมอะแล้วกรอบนอกนุ่มใน

ไม่คิดว่าจะกลมกล่อมขนาดนี้ทุกคน อร่อยมากๆนะคะ ความ
ด้วยความเส้นจันทร์เนี่ยเขามีความแบบเหนียว
หมูเด้งๆกรอบๆฉ่ำๆคู่ผัดไทยกินน้ำซุปก่อนนะ ไม่ปลา
แซ่บเปรี้ยวเค็มหวานทุกอย่างกำลังดีนะฮะแล้วมีกลิ่นแบบเครื่องเทศขาตะไคร้ขาตะไคร้เตะจมูก
หอมกระทะชอบกลิ่นความไม่ไหม้ อร่อย กรอบจะมีความเป็นนุ่มๆอยู่ ยังมีความนุ่มๆและอร่อยทุกคน
คือจริงๆอะไม่ต้องกินกับซอสก็ได้นะก็อร่อยแล้ว
มันไหม้ปลายหอมแบบกลิ่นมันปลายมาตอนปลายอร่อย
ได้ชิมอาหารรสชาติเจ้มจนกันจนจุใจกันไปแล้ว
มาถึงเรื่องราวชีวิตของพี่อ้อยที่เข้มข้นไม่แพ้กันบ้างครับ
เพราะจุดเริ่มต้นก่อนจะมาเป็นร้านกลมดิ๊กได้อย่างทุกวันนี้เนี่ย
เกิดขึ้นจากการดิ้นรนหารายได้ไปพร้อมกับความต้องการให้ครอบครัว
ยอมรับในตัวพี่อันสามีคู่ใจที่ร่วมกันฝ่าฟันสร้างร้านนี้ขึ้นมานั่นเองล่ะครับ
ตอนนั้นพี่อ้อยเป็นพยาบาล ส่วนพี่อันก็ขับแท็ก เป็นพยาบาล

จะมาอยู่กับผมไหมแล้วเขาบอกว่าเขา

ก็อาจต้องฝากกดทางบ้านเยอะเหมือนกัน
อกมันอาจจะแบบว่าหนึ่งอาจจะชอบคนเอาใจก็ได้เขา

เขาเคยมีกรณีที่แบบว่า

เขาก็บอกว่าจะทำจะเอายังไง

มีวันหนึ่งที่ผมไปรับเขาตอนเที่ยงคืน

แล้วเขาขึ้นมาเขาก็มาบอกว่า

แต่ถามว่าจะไปต่อยังไง
ใจมันไม่รู้จะทำยังไงแหละ
คือถามว่าเลิกไหมมันไม่ได้ถึงขนาดเลิก

ทำงานอยู่ก็ร้องไห้ทำงานไม่ได้เหมือนกัน

ต้องดูแลผู้คนอีกมันก็ยิ่งเครียดนะ
หัวหน้าบอกว่าไป กลับไปพักผ่อน

สุดท้ายบทของเรื่องนี้มันจบที่ไหนครับพี่เหตุการณ์นี้
ผมก็ไปเคลียร์มันท้องกับผมจริงไหม ครับ

รู้แหละ อะ ว่าตรง ใช่ผมมี อะไรแค่ครั้งครั้งเดียว เขาบอกว่านั่นก็ถ้าพูดอย่างนี้ ก็แยก ต่างคนต่างไปแล้วกัน ผมบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ได้ แล้วจากนั้นไปเขาก็ไม่ติดต่อผมอีกเลย เออ เออ ผ่านไป เถอะเรื่องความเจ้าชู้ใจเย็น ๆก้อย ถือว่าเป็นใจเย็นเป็นคนน้ำ เย็นใจดี
ถ้าเป็นผู้หญิงเหล็กนะเฮียเพราะว่านอนวันละสามชั่วโมง
เพราะว่าต้องไปทำงานพยาบาลด้วย

ลงเวรตอนเช้าเลิกเวรแปดโมง พี่อันก็จะไปรับ ครับ
หมายความว่าทั้งคืนนั้นก็ไม่ได้นอนเพราะทำงานมา

แล้วก็บ่ายสองเขาก็จะออกไปส่ง
ช่วงนั้นท้อไหมครับพี่บางคนมันนอนน้อยมันเหนื่อย มากนะ มันอาจจะชิน
เราเป็นคนชอบขายของชอบนู่นชอบนี่ชอบหน้า
เราก็จะรู้สึกว่าเราเราสนุก

ใช่ แต่ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแหละ

เราก็ไม่รู้ว่าเขามายังไง แต่เนี่ย ซุ้มไม่พอนั่ง ไม่รู้เหมือนกัน

เราแก้ปัญหายังไงครับเจอโควิดไปตั้งตั้งสองปีได้มั้ง แม่เขาอีกแล้ว
เขาก็ไปกราบบ้าน บ้าน นี้ เขามาทาง อ้อม
กินอะไรยัง ไปด้วยกันไหม
เขาก็นั่งรถแท็กซี่มาที่ร้าน พากันมา

อยากให้ร้านลูกมีลูกค้า ไม่อยากให้ช่วยเงินตรงๆไม่เอาอะไรอย่างนี้ดีกว่า อยากให้ได้เงิน
แล้วก็ไปปั่นจักรยานซอยหนึ่งซอยห้าซอยเจ็ด เย็นนี้กินอะไรที่ร้าน สั่งไหมราคาเท่านี้เท่านี้ ไปแจก

ทำอย่างนั้นอยู่นานไหมคะ เออ โอ้ย

หลายเดือนนะอย่างพี่ต้อยเนี่ยเราเอาเขามาตั้งแต่วันแรก

ทำไมถึงได้กลับมาดีขึ้นคะ
มีลูกค้ามาทานผัดไทยแล้วก็มีรีวิวมาเข้ามาช่วย
เพราะว่าได้ข่าวว่าร้านนี้ผัดไทยอร่อยเขาก็มาลอง
เพราะบ้านหลังนี้นะคะอายุเป็นร้อยปีแล้ว ครับ อืม

ก็ตั้งแต่วันที่เปิดร้านวันแรกก็มีคนเห็นคุณยายเลย

อ๋อคือคือไม่ได้เปิดเป็นปกติ อ่าแล้วผมก็

ไปดูทำไมไม่เปิด บอกให้ขึ้นไปเปิด อ่า
ขึ้นไปเปิดปุ๊บไม่เกินสิบห้า สิบห้านาที
ลูกค้าก็ไหลกันเข้ามาเลย

วันนั้นขึ้นนมให้น้องอย่างเดียว

แล้วก็มีลูกค้าร้องไห้

เดินร้องไห้ไป อะเดินร้องไห้ไปหาพี่อันแล้ว โอ้โหของจริง โอ้โหจริงเลยอย่างเงี้ย

จูงมือมาที่หน้าเคาน์เตอร์ตรงนี้ค่ะ

เขาก็ชี้ไปที่องค์น้องว่า

เป็นสิ่งที่แบบยึดเหนียวจิตใจนะคะ

พี่อันมีอะไรอยากจะบอกพี่อ้อยไหมคะ?

เขาเป็นคนที่คอยผลักดันผม

เขาเป็นคนผู้หญิงที่เก่งมาก ครับ เขาก็

ถ้ามันมีข้อที่บกพร่องแล้ว

มันก็น่าที่จะให้อภัย

เรียกว่ากว่าจะผ่านบทพิสูจน์

ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ

เราก็ขอออกมาเดินริมถนน

ซึ่งวันนี้เราจะมาค้นหาเคล็ดลับ

ไปเปิดเคล็ดลับสร้างเงินสร้างอาชีพกับเมนูริมทาง
ไก่อบโอ่งลาดพร้าววังหินหน้าวัดลาดพร้าวซอยลาดพร้าววังหิน ยี่สิบ
เรียกว่าร้านลับอบขายกันริมทางยอดขายเนี่ยวันละไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบตัวเชียวนะ
ขนาดไหนตามไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โหแม่ถือมีดรอหนูเลยเหรอเนี่ยแม่ สวัสดีค่ะ
นุ่มฉ่ำหอมอร่อยค่ะ นุ่มฉ่ำหอมอร่อยแล้วต้องกินกับน้ำจิ้มอะไรอะแม่
มีน้ำจิ้มหวานน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็มีแจ่วบองค่ะ อ๋อเหรอได้สูตรมาจากไหนคะ

เป็นสูตรไก่อบโอ่งจากทางใต้
มันจะต่างจากไก่อบโอ่งที่อื่นยังไงคะ

ไหร่ยังไงบ้าง ตัวละหนึ่งร้อยบาท หาตัวอย่างเงี้ยเหรอแม่ขอดูหน่อย
เลยแม่ยอดขายต่อวันเนี่ยเคยขายได้พีคเท่าไหร่

ตัววันนึงอะอบไก่ไปแต่ค่ะค่ะ
จัดจ้านที่สุดในย่านลาดพร้าวเลยล่ะครับ

ไปขอเคล็ดลับการหมักไก่อบโอ่งกันเลยครับ
มาจ้าล้วงเคล็ดลับหมักไก่ดีกว่า

ไก่น้ำหนักก็ประมาณเก้าขีดถึงหนึ่งโล

นุ่มไม่แข็งผสมน้ำหมัก

แม่อันนี้คือช่างตวงวัดมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมสำหรับการหมัก

ก็คือเอาเครื่องปรุงทั้งหมดเนี่ยใส่ลงไปผสมให้เข้ากันนะคะ
แล้วก็เอาไก่มาลงไปในนี้เหมือนเอาไก่มาว่ายน้ำเล่น
หลังจากเอาไก่ไปจุ่มน้ำเสร็จป๊าบเอามาเลี้ยงไว้แบบนี้นะคะ
เรียงเรียงไว้แล้วเราก็ เราก็เอาน้ำนี้
เทลง ไป อ๋อ ราด ให้มันฉ่ำ

ชั่วโมงนะคะกว่าจะเอาไปอบนะคะ
โอเคหลังจากห้าชั่วโมงปั๊บเดี๋ยวเราไปอบที่โอ่งกันเลยค่ะ

นี่นะคะตอนนี้หมักไก่ไปห้าชั่วโมงแล้วนะ
และโอ่งที่แม่อบเนี่ยอยู่หน้าร้านเลยนะคะ

แม่ข้างในคือเราใช้เตาถ่านนะคะใช่ค่ะ

เป็นถ่านไม้โกงกลางสำหรับอบไก่อบโอ่งค่ะ
ความร้อนเราจะควบคุมได้แล้วก็หอม
เห็นมีใบเตยอยู่ในนั้นน่ะแม่ใส่ไปไหม

ตัวพร้อมแล้วนี่คือหมักแล้วนะทุกคน

ใช้เวลาอบประมาณสองชั่วโมง
เราก็จะได้ไก่อบโอ่งร้อนแบบนี้แล้วล่ะครับ
เราให้น้องใบตองไปชิมกันเลย

นี่นะคะเรียบร้อยไก่อบโอ่งนะคะ

นี่แม่บอกว่าทำเองทุกอัน

อยากรู้ว่ารสชาติที่น้ำหมักลงไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ

ไก่มีรสชาติแบบเค็มอ่อนทุกคน
คือจะมีกลิ่นหอมสมุนไพรอ่อนด้วยนะคะ

คือหนังจะไม่เหนียวหนังจะแบบมีความแบบชำ
ชำนี่กินเปล่ายังอร่อยเลยอะ
น้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มหวานนะคะ

คือน้ำจิ้มหวานอะน้ำจิ้มไก่ทั่วไปอะ
แต่แม่ทำเองไม่คิดว่าทำเองจะอร่อยขนาดนี้
ทีนี้จะไปแบบสายแซ่บขึ้นมานิดนึงนะคะ
ก็จะเป็นตัวพริกแจ่วอันนี้นะ
หอมพริกคั่วหอมข้าวคั่วทุกคน

นี่ค่ะแค่หนึ่งเมนูที่ทำแล้วใส่ใจ
และมีเคล็ดลับเทคนิคดีก็ทำให้คุณสามารถรวยได้กับ
เคล็ดลับริมทางสร้างเงินเย่
เรียกว่าด้วยเพราะความอร่อยและการใส่ใจในคุณภาพ
พร้อมกับราคาที่ประหยัดตัวใหญ่อิ่มทั้งบ้าน
เลยทำให้ร้านนี้เป็นร้านเด็ดริมทางสร้างเงินเลยล่ะครับ
จากเรื่องของไก่เราก็ขอเปลี่ยนบรรยากาศไปที่ซีฟู้ดกันบ้าง
ร้านนี้เนี่ยอาจจะดูลับไปสักหน่อย
แต่ถ้าได้เห็นหน้าตาอาหารบวกกับถ้าได้ชิมแล้วล่ะ

ซึ่งจะเป็นที่ไหนน้องใบตองไปรออยู่แล้วล่ะครับ

มาตามหาร้านลับที่ไม่ลับ

มากับพี่สาวคนสวยแสดง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เขาบอกว่าร้านนี้เขาบอกว่าจองคิวยากมาก
ถ้าเกิดว่าไม่จอง walk in มาอาจจะไม่ได้กิน โอ้แล้วเห็นบอกว่าอาหารทะเลแบบว่าสดมากๆทีเดียว และนี่
คือร้านข้าวบ้านแม่ข้าวบ้านแม่คือที่เขาตั้งชื่อนี้
น่าจะเหมือนกับว่าชวนเพื่อนมากินข้าวที่บ้านแม่หรือเปล่า
ไม่รู้นั่นน่ะสิแต่เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของร้านดีกว่าว่าทำไมถึงขายดี
ต้องจองคิวข้ามวันข้ามคืนไปค่ะ ไปค่ะ นี่เนาะโอ้โหบุกครัวเขาเลยนะเนี่ยร้านข้าวบ้านแม่ ร้านลับที่สายซีฟู้ดต้องไม่พลาด บอกเลยครับว่าร้าน
นี้เนี่ยเพิ่งเปิดมาได้ไม่นานเพียงปีกว่า
เท่านั้นเองแต่ว่าขายดิบขายดีมากมากเลยทีเดียวเชียว ร้านนี้เนี่ยมีอาหารหลากหลายทั้งเมนู
ผัดทอดต้มเรื่องรสชาติเนี่ยไม่ต้องห่วง
ดูจากลูกค้าในร้านก็พอจะรู้แล้วล่ะครับ
ขึ้นชื่อว่าร้านลับแต่ก็มาได้ไม่ยากนะ
พิกัดร้านเนี่ยตั้งอยู่ที่ถนนสุขสวัสดิ์หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดซอยพุทธบูชาสาม
แยกสามกรุงเทพมหานคร
ขับรถเข้ามาก็จะเจอดงกล้วยไม่ต้องไปตกใจนะครับ
ตรงไปอีกประมาณสองร้อยเมตรก็จะเจอร้านลับร้านนี้แล้วล่ะครับ
ตามน้องใบตองและพี่รถเมย์
ไปพบกับเฮียแจ็คเจ้าของร้านข้าวบ้านแม่ได้เลยครับ

เขาต้อนรับเราด้วยไฟลุกสู้มาก
เฮียแจ๊คเป็นคนผัดกับข้าวเอง

ทะเลตัวไหนขายดีที่สุด

เพราะว่าที่อื่นจานนึงอาจจะเป็นพันก็ได้

พี่แจ๊คเขาบอกว่าร้านนี้ถ้าไม่ได้จองเสาร์อาทิตย์มาไม่ได้กิน
ใช่ครับเพราะว่าของมันเข้าน้อยก็จะไม่สามารถรับลูกค้าอื่นได้แล้วครับ

โอ้โหดูสิเขาบอกว่าตอนแรกเปิดสองโต๊ะ
ใช่ครับ เป็นโต๊ะหินโต๊ะนี้กับโต๊ะศาลาแค่นั้นเองครับ ตอนนี้ก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าโต๊ะ โต๊ะนู้นได้เลยครับเดินเดินไปได้เลยครับ แล้วตอนนี้อะคะ อะอันนี้โต๊ะไหน รถเมย์หาเรื่องจะออกไปข้างนอก เดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟให้
อยู่ในครัวพี่ว่าเหมาะมากเหมาะมาก เหมาะมากเลยถ้าอย่างนั้นมาขนาดนี้ขอล้วงได้ไหม ได้ ได้ โอเคครับ ขอบคุณครับ แล้วเดี๋ยวพี่ไปรอชิม จัดไปละ เอ้ามาด้วยกัน
ทำไมทิ้งน้องสาวคนสวยของเราเข้าครัวเองซะ
งั้นล่ะครับพี่รถเมย์แต่ไม่
ต้องห่วงไปนะครับต่อให้เข้าครัวคนเดียวน้องใบตองก็บ่ยั่น
พร้อมลุยบุกเข้าครัวล้วงสูตรลับอย่างเมนูปูรวมผัดพริกขี้หนูมาฝากคุณผู้ชมด้วยล่ะครับหน้าตาของเมนูนี้จะเป็น

เขาค่อนข้างจะมาในในแนวที่แบบเข้าใจเรา

เพราะช่วงที่คุยเนี่ยก็ขึ้นศาลตลอดนะครับ
ขายได้ร้อยสองร้อยสามร้อยห้าร้อยก็เงินแล้วล่ะก็คือรายได้
มาถึงอีกช่วงหนึ่งของรายการเศรษฐีป้ายแดงวันนี้สินแสชัยของเราก็ยังอยู่ที่วัดสามพลาน
อำเภอสามพลานจังหวัดนครปฐมกับตึกพญามังกรสุดยิ่งใหญ่อลังการ
โดยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้ไหว้ขอพรบริเวณด้านล่างของตึกกันไปเป็นที่เรียบร้อย
ตอนนี้ก็ได้เวลาเดินเข้าไปในตัวมังกรที่มีความยาวถึงสามร้อยห้าสิบเมตรสูงสิบหกชั้น
เพื่อขึ้นไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนยอดตึกกันแล้วล่ะครับ
ซึ่งด้านบนของตึกนั้นจะเป็นอย่างไรเราตามสินแสชัยไปกันเลยครับ
พอเราขึ้นมาในตึกมังกรเนี่ยนะครับเราจะมาเจอองค์พระราหู
จุดนี้ก็คือจุดชำระคัดกรองนะครับท่านจะขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกจากกายเราไปก่อน
ท่านผู้ชมทุกท่านจะต้องเดินลอดเพื่อเดินขึ้นไปจุดสูงสุดของตึกมังกรนะครับ
ชั้นที่ สิบหก นะครับ จุดนี้นะครับก็จะมีเสด็จแม่ของเจ้าชายสิทธัตถะ
พอท่านคลอดมาปุ๊บมหาบุรุษก็เก้าเจ็ดเก้า
มันมีความหมายว่าเจ็ดเก้าแห่งความสำเร็จคือปลดทุกข์ทั้งสามภพ
ก่อนอื่นเราจะต้องถวายดอกไม้นะครับเพื่อเป็นการสักการะและบูชา
เรามาถึงจุดนี้เราก็ต้องมาปิดทองเพื่อเกิดสริมงคลนะครับ
ทีละก้าวทีละก้าวตามดอกบัวฮะ
อันนี้เรามาถึงจุดนะก้าวที่เจ็ดแล้ว ก็จะเจอองค์พระพุทธเจ้าน้อย
เราจะต้องอธิษฐานจิตต่อท่านว่าขอให้ครอบครัวข้าพเจ้าทั้งชายหญิงของข้าพเจ้า
จงมีแต่ความสุขสมบูรณ์มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ
คิดสิ่งใดสมปรารถนาด้วยเทิน
จุดสุดท้ายเราจะมาจุดที่ใต้ต้นสาระหรือด้านหลังนะครับ
ผมได้พามาถึงจุดสูงสุดนะครับของตึกมังกรก็คือจุดหัวมังกร
คนที่ขึ้นมาถึงจุดนี้แล้วจะต้องมาอธิษฐานจิตนะครับต่อนักเขามังกร
เอาศีรษะนะฮะตรงหน้าผากเราแตะตรงเข่ามังกร
และอธิษฐานเพื่อความร่ำรวย ความรุ่งเรือง ความประสบความสำเร็จ
ยศถาบรรดาลศักดิ์สมปรารถนา
ทำการค้าสิ่งใดนะฮะเดินทางไปทั้งสี่ทิศก็ให้สมปรารถนา
หลังจากนั้นเอาผ้าแดงไปผูกหน้าปากมังกรอีกทีหนึ่งนะครับ
ก็จะเกิดความร่ำรวยรุ่งเรืองลาบลื่นทุกประการในชีวิตของเรา
หลังจากนั้นเราก็เอาดอกไม้มาถวายตามวันเกิดของเรานะครับ
สินแสเองเกิดวันอาทิตย์ก็ไปวางในตำแหน่งของวันอาทิตย์ครับ
แต่นอกจากตึกพญามังกรแล้วที่วัดสามพรานแห่งนี้เนี่ย
ยังเป็นสถานปฏิบัติธรรมอีกด้วยนะครับ
ซึ่งเมื่อผู้ปฏิบัติธรรมเสร็จเรียบร้อยก็จะมีอีกหนึ่งจุดที่ละเลยไม่ได้
จะเป็นตรงไหนให้สินแสชัยพาไปหน่อยครับ
ผู้ที่มีจิตศรัทธามาปฏิบัติธรรมณที่แห่งนี้
จะต้องมาเคาะละคังแจ้งต่อพญายมราชนะครับว่า
เราได้ทำดีแล้วเพื่อขจัดปัดเป่าเคราะห์ภัยทั้งหลาย
ที่ติดตัวเรามาให้ปราศจากออกไปจากร่างกายและจากในชีวิตของเรา
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมทำตามสิงแสบอกนะครับ

เรียกว่าครบเครื่องเรื่องความศักดิ์สิทธิ์กันไปเลยนะครับ

แต่พอได้ซีริมงคลกันไปเป็นที่เรียบร้อย
เราก็ขอกลับไปที่ร้านข้าวบ้านแม่กันอีกครั้ง

จะต้องเข้าครัวไปล้วงสูตรลับการทำเมนู
ปูรวมผัดพริกขี้หนูกันแล้ว
วัตถุดิบและวิธีการทำจะเป็นยังไงบ้างนั้น
ให้เฮียแจ็คแนะนำกันเลยครับ

ใช่ครับจะมีกล้ามอ่อนมีก้อนแล้วก็มีไข่ปูครับ

ผัดไม่นาน ธรรมดาจะเร็วกว่านี้นะครับ
ราะว่าจะใช้ไฟแรงกว่านี้ อ๋อ

ท่วมใช่กลัวเดี๋ยวไฟแรงกันไปแล้วเดี๋ยวว่า

วินาทีสำหรับเมนูปูรวมผัดพริกขี้หนู

โอ้โห หอมกลุ่นจากกระทะสีสันก็น่ากินมากๆเลยล่ะครับ
สำหรับเมนูปูรวมผัดพริกขี้หนู
แต่ก็ยังมีอีกหนึ่งเมนูที่มาร้านนี้แล้วต้องสั่ง
นั่นก็คือ เมนูหมึกย่าง
ซึ่งร้านนี้เขาใช้หมึกกล้วยไซส์ใหญ่ที่ส่งตรงมาจากชาวประมง
เทคนิคพิเศษการแช่หมึกแบบไม่โดนน้ำเปล่าและน้ำแข็งที่คงความสด
ให้เหมือนเรากินหมึกสดจากทะเลเลยทีเดียว
แล้วก็มาถึงเวลาการเอาเจ้าหมึกลงเตาย่างร้านนี้เนี่ย
เขามีเทคนิคในการย่างปลาหมึกให้หอมและสุกอย่างรวดเร็ว
นั่นก็คือการนำอุปกรณ์มาครอบตัวหมึกเอาไว้
เพื่อให้ความร้อนเนี่ยหมุนเวียนและทำให้หมึกสุกเร็วขึ้น
แถมหอมน่ากินด้วยนั่นเองล่ะครับ
ได้สูตรเมนูอาหารจากทางร้านไปแล้วสองเมนู
คราวนี้ถึงเวลาที่จะต้องไปชิมกันแล้วล่ะครับว่าจะอร่อยเด็ดขนาดไหน
และเฮียแจ๊คแกเตรียมเมนูอะไรให้เราได้ชิมอีกบ้างล่ะครับเนี่ย
มาแล้วค่ะพร้อมจะชิมฝีมือน้องใบตองแล้ว เมื่อกี้นี้ เข้าครัวมาใช่ ค่ะ อยากให้พี่รถเมย์ชิมจานนี้จานนี้นี่คือเมนูอะไรนะคะพี่แจ๊ค อ่าเป็นรวมปูผัดพริกขี้หนูครับจานนี้อยู่ที่สี่ร้อยยี่สิบบาทครับ ครับผม สี่ร้อยยี่สิบบาทนะคะพี่รถเมย์ต้องชิม เลยค่ะจานนี้ค่ะชิมเลยชิมเลย ปูแบบ เน้นๆแล้วตัว

ที่บางสะพานเมื่อวาน แต่บอกว่าสดมาก จริงจานนี้มันมีความกลมกล่อมนิดนึงคือมันมีความหวานความเผ็ด
ความหอมความเค็มคือทุกอย่างรวมกัน ค่ะ เมนูต่อไป อะ อันไหนดี กั้งคั่วพริกเกลือ จานนี้อยู่ที่

ได้แบบว่านัวมากเลยอะมันมีความหอมความ

ขายเป็นช่างเป็นน้ำหนักครับตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่า

หนัก ไหนขอจิ้มหน่อย ปลาหมึกกรุบกรุบกรุบกรุบ ถ้าหมึกย่างทั่วไป

มันแบบเออมันหอมมะนาวแล้วมันมีความแบบเปรี้ยวเผ็ดอะ
คือมันสามารถชูรสอย่างที่บอกเลยว่าถ้าเกิดใครทานแบบเมนูอย่างนี้
ก็ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดได้ ได้ใช่ครับ
อะไปอีก ทุกอย่าง เมนูหนึ่งข้างหน้า
ค่ะ หอยเชลล์ หอยเชลล์ หอยเชลล์ผัดฉ่า

ถ้าวันนี้ขายไม่หมดผมต้องผัดให้ลูกน้องทาน
เลย รับสมัครพนักงานอีกไหม?

นึกว่าจะเข้ายังเดินมาแล้วนะ

ด้วยความเป็นผัดฉาแล้วตัวหอยอะคือ

ตอนแรกกินแค่เนื้อหอยเชลอย่างเดียวมันก็แบบได้ความสดของหอยเชล
สักพักพออ้าวเครื่องสมุนไพรซะหน่อย
มันร้อนระอุอยู่ในปากเลยค่ะตอนนี้
กินกันไม่วางช้อนกันเลยทีเดียวนะสองสาว
วัตถุดิบที่สดรสชาติอาหารที่อร่อย
ไอ้เราไม่แปลกใจเลยล่ะครับว่า
ต่อให้เป็นร้านลับที่อยู่ลึกขนาดนี้ก็ยังขายดีมีลูกค้าเต็มร้านทุกวัน
แต่กว่าจะประสบความสำเร็จเป็นร้านลับที่ลูกค้ามาไม่ขาดสายได้แบบนี้เนี่ย
เส้นทางชีวิตของเฮียแจ็คก็เคยผ่านมรสุม
จากที่เคยเปิดบริษัทรับส่งอาหารทะเลมีรายได้วันละสามแสนบาท
กลับประสบปัญหาจนต้องเสียเงินไปกว่าห้าล้านบาทเรียกว่าหมดอะไรตายอยาก
แต่ก็เหมือนท้องฟ้าเปิดเมื่อมีอีกหนึ่งแรงกำลังใจ
ที่เข้ามาช่วยดูแลสนับสนุนซึ่งกันและกันทำให้เฮียแจ็คสามารถก้าวผ่านอุปสรรคต่างมาได้
นั่นก็คือคุณนัทคนรู้ใจที่คอยอยู่เคียงข้างกันมานั่นเองล่ะครับ
พยายามจับมือ จับมือตัวเองไว้

ใช่ก็แล้วพอดีช่วงนั้นเหมือนเราทักไลน์เข้าไปไงครับ

มันก็เด้งคุย ก็เลยคุยมา

อืมก็คุยไปเรื่อยๆเราก็รู้สึกโอเค
คือตอนนั้นพี่ก็ไม่ได้คบใครก็โสดเหมือนกัน
เขาค่อนข้างจะมาในในแนวที่แบบเข้าใจเรา
ถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่นเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้ว่า

เพราะช่วงที่คุยเนี่ยก็ขึ้นศาลตลอดนะครับ
แล้วก็พอไล่คดีจบหมดก็มานั่งเปิดร้านเป็ดพะโล้ครับ

โดยที่เขาก็มา support เราด้วย ค่ะ
ช่วงเย็นผมก็เลยขายเพิ่มขายข้าวต้มปลาทูที่เห็นป้ายครับ
ใช้เวลาทำข้าวต้มปลาช่วงเย็นอยู่พักหนึ่ง
จะเป็นเป็ดพะโล้ปั๊บควบคู่กับข้าวต้มปลา
แล้วก็เลิกทำข้าวต้มอย่างเดียวตอนเย็นก่อนนะคะ
ไม่เลยครับ เลิกทั้งคู่เลย คู่
อ่า เพราะว่าเราเสียค่าเช่าที่เนี่ยเดือนเดือนหนึ่งประมาณสี่สี่หมื่นกว่าห้าหมื่น
โทรแจ้งเจ้าของที่ ว่าเลิก จะไม่เอา แล้วครับ ไม่ เอาละ อืม
แล้วก็ค่อยเก็บของออก

ก็มาเซ็ตครัวใหม่เอาครัวจากที่นู้นมา เซ็ตที่นี่ครับ ค่ะ

ทำไมถึงกลับมาเปิดเป็นร้านอาหารอีก
คือต้องการเงินสดให้ได้ไวแล้วก็เรามีฐานลูกค้าเก่าอยู่แล้ว
แล้วก็ประจวบที่ทีมเรือที่เราเคยมีครับ
โทรมา บอกเอ้ยช่วยเอาของไปขายหน่อยดิ
ทุกวันเนี่ยบ่ายสองผมจะตีลงไปเอาของ
แล้วก็เอาขึ้นมาทำรุ่งขึ้น
ทำอยู่อย่างนี้ประมาณเกือบหกเดือน
ไม่เพราะตอนนั้นคิดแค่ว่าจบจากที่เก่ามาได้

อ่า นึกออกปะเราไม่เสียอะไร

ตรงนี้ขายได้ร้อยสองร้อยสามร้อยห้าร้อย

เพราะตอนนั้นออนไลน์กำลังแบบโควิดใช่ไหม พอดีใช่ไหม

คือมันเข้ามาไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าอยู่ริมถนน

อะไรเป็นจุดเปลี่ยนที่จากตอนแรกสองโต๊ะอะ
จนตอนนี้สิบโต๊ะที่บอก

เราใช้วัตถุดิบที่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์
ว่าปากต่อปากแล้วก็ความเชื่อใจของลูกค้าที่แบบเป็นลูกค้าประจำซะส่วนใหญ่

ตอนนี้เป็นที่รู้จักแล้วหนี้ที่เคยมีอยู่เนี่ย

มีอะไรอยากแบบบอกซึ่งกันและกันไหม
มันฝ่าฟันชีวิตกันมากว่าจะมาทำร้านนี้จนทุกวันนี้เฮ้ย
กลายเป็นว่ามันก็ประสบความสำเร็จในระดับ หนึ่งที่คนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับ

สิ่งที่มันทำอยู่ผมมองผมมองงานอยู่ ข้างหน้าไปไกลมาก
โดยที่แบบไม่ต้องบอกอะไรแล้วว่า

แค่มันต้องผ่านช่วงวิกฤตตรงนี้ไปให้ได้แค่นั้นเองครับ
แล้วแล้วสิ่งดีมันน่าจะ ตอบเราตอนอายุเรา เข้ามาเนอะ
ห้าสิบหกสิบอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็อยู่อย่างเงี้ยแหละค่ะ

ฝากกันมาฝากร้านสักนิดหนึ่ง
ร้านข้าวบ้านแม่นะครับมันจะมีเพจข้าวบ้านแม่อยู่
คือวันธรรมดาจองวันต่อวันวันหยุดจองล่วงหน้าสักอาทิตย์หนึ่ง
แล้วก็ถ้าสั่งกลับบ้านก็สามารถโทรมาตอนเช้าได้เลยครับ

ศูนย์แปดสอง ครับ สี่สองเก้า ครับ หกสองแปด

ขอบคุณค่ะ เป็นกำลังใจให้สู้กันไปนะคะ